ทำไม

เต็มคาราเบลเลย
ไม่ได้ไงมึงเข้าไปในรัฐ
แล้วมึงเข้าไปไหมยืนขึ้นไม่ได้เลยไง
โอ้ยตาย
จะทำไงอะตอนเนี้ย
แม่ทุบโอ่งเลย ทุบโอ่ง มึงคิดยังไงลงไปได้ยังไง
เวลาลงลงได้ไงวะโอ้โหแม่ตัวใหญ่กว่าโอ่งอีกอะ
อุ้ยแม่ตัวมันใหญ่กว่าโอ่งอีกอะ
ไหนเนี่ยทุบอะไร ทุบหัวมัน เอานอนลง นอนลงไป
มึง มึงคิด มึง

Yeah.

เมื่อกี้ ปล่อยแม่งไว้นี่สักครึ่งวัน

เชือกมัดที่มันยกไม่ขึ้นทำไม่ได้อะ
มึงคิดยังไงลงไปได้ยังไง

โหแม่ตัวแม่งใหญ่กว่าโอมอีกอะ

เต็ม ไปทำไม เต็มคารา
เบลเลย

นะ เหี้ย เวรตะไลแล้วกูเข้าไปไหม

เออไอเนี่ยไปตอกตายมึง ตาย แล้ว
เสียสละองค์ไปหนึ่งใบ

เชือกมัดที่มันไม่ขึ้นทำไม่ได้อะ
มึงคิดยังไงลงไปได้ยังไง